ฐานะรองหัวหน้าพักเพื่อไทยก็บอกว่าเอาเรื่องแรกก่อนละกัน
เหตุผลที่ยกเลิกแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลพักเพื่อไทยในวันนี้เนี่ย
ก็คือสารรัฐธรรมนูลท่านเลื่อนคำสั่งรับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินไปเป็น สิบหก สิงหาคมใช่ไหม
ก็เลยมีการประสานคุยกับประธานสภาแล้วว่าถ้าอย่างนั้นเรารอความชัดเจนก่อนดีไหม
เพราะมันก็ส่งผลยึดโยงกันไปหมด
ก็เลยว่างั้นรอคำวินิจฉัยให้ชัดเจนก่อนดีกว่า
แล้วก็เลยตัดสินใจเลื่อนวาระเลือกนายกไปจนถึงวันนั้นเลย
ก็เลยคิดว่างั้นก็เลื่อนให้หมดไปเลยก็แล้วกัน
เดิมนัดหมายว่าจะแถลงว่า ขั้วใหม่ของเพื่อไทยจะมีพักไหนบ้าง เออ

เพราะไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้ต้องโหวตนายกแล้ว

เลื่อนไปก่อนเพราะไหนอะพอสารเลื่อนเสร็จปุ๊บ
งั้นงั้นโหวตนายกก็ต้องเลื่อนไปก่อนใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าศาลเองท่านก็ยังไม่ได้วินิจฉัย
ถ้าสมมุติโหวตนายกเลื่อนไปเอองั้นเราก็มีเวลาคิดอะเนาะ

งั้นเราก็เลื่อนไปด้วยละกันก็เลยเลื่อนกันเป็นทอดนะคะ

คุณภูมิธรรมก็บอกว่าแต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย
หลังจากวันที่ สิบหก สิงหาคมประมาณสักหนึ่งสัปดาห์

คุณภูมิธรรมบอกพอมีเสียงสอสอพอในการจัดตั้งรัฐบาล

ก็จะมีเวลาแสวงหาเสียงเพิ่มมากขึ้นทั้งสสและสว
โดยเฉพาะสอสอเพื่อให้ได้รัฐบาลที่มั่นคง

ส่วนกระแสที่บอกว่าไม่มีพักลุงร่วมเนี่ย

ขอให้รอการตัดสินใจชัดเจน
อันนี้ไม่แน่ใจว่าชัดเจนไปทางไหน

แต่วันนี้พยายามแสวงหาความร่วมมือต่าง

แล้วก็มีกระแสข่าวออกมาว่าเพื่อไทย

ที่หารือกันที่เพื่อไทยเชิญไป
เพื่อไทยไม่ได้ขอให้ก้าวไกล
โหวตให้กับแคนดิเดตของเพื่อไทย
แถมยังบอกด้วยซ้ำว่าอย่ามาโหวตเลยนะ
เขาจะหาว่าแม่เกลียดเสียกันหรือเปล่า

ไม่ใช่เลยนี่ผมขอปฏิเสธเลยนะว่า
ไม่ใช่ว่าแบบ เราจะไม่ต้องการแต่เราไม่กดดันเราใช้คำว่าเป็นเอกสิทธิ์ของก้าวไกลก็เป็นสิทธิ์ของสสเป็นสิทธิ์ของพรรคว่าเขาอยากจะทำยังไงในเมื่อ เราแยกจากกันไปแล้วไง

ไม่ใช่ว่าไม่เอาอย่ามาโหวตให้พี่เลยเดี๋ยวสวเขากังวล
ก็ยินดีไม่โหวตก็ไม่เป็นไรไม่อยากกดดันส่วนที่ก้าวไกลบอกว่าไม่เคยแจ้งคุณคุณชัยธวัฒน์พูดใช่ไหมว่า
ก้าวไกลอะพูดแค่ว่าไปคุยกับพักร่วมมาแล้วไม่มีใครโอเคที่จะให้มีก้าวไกลร่วมรัฐบาลพรรคร่วมที่จะมาเติมใหม่อะ
คือคุณชัยธวัฒน์ตอนที่แถลงเมื่อวานบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยบอกให้ทางก้าวไกลเนี่ยลดหรือว่าเลิกเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเลย

อยู่ก็มาแจ้งเลยว่าเราแยกกันเถอะ
เพราะพักที่อื่นที่ไปคุยมาที่จะเอามาเติมเขาบอกว่าเขาไม่โอเคถ้ามีก้าวไกลร่วมเป็นรัฐบาลด้วย
ทำไมไม่ตามสเต็ปล่ะอยู่แบบมาบอกเลิกกันเลยแยกกันเลย
คุณภูมิธรรมบอกว่าคืออันนี้น่าจะเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน เพราะเพื่อไทยเองแสดงความชัดเจนมาตลอดนะ ว่าจะไม่แก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
และการเจรจากับพรรคขั้วเดิม ก็แจ้งให้ทราบแล้วว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วก็พร้อมที่จะช่วยหาทางออกด้วย
คุณภูมิธรรมบอกว่าคืออันนี้น่าจะเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนเพราะเพื่อไทยเองแจ้งให้ทราบแล้วว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง
ซึ่งกำหนดเงื่อนไขไว้ว่าเราต้องได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบหก ตอนนี้คือกึ่งหนึ่ง
ขณะนี้เราก็อยู่ที่ว่าเราต้องให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเพราะฉะนั้นเสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราอยากให้ได้มั่นคงและมากขึ้นที่สุด
เพราะการได้เสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มั่นคงจะทำให้เกิดรัฐบาลที่มั่นคงมีประสิทธิภาพ
ผมได้บอกไปแล้วว่าในการแยกตัวครั้งนี้เนี่ยในที่ประชุมวันนั้นนะครับ
ได้รายงานซึ่งมีคุณสิริกัญญา มีคุณชัยธวัฒน์แล้วก็มีคุณพิจารณ์นะครับ
ก็ถือว่าทุกฝ่ายเป็นอิสระต่อกัน
ส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ยนะการที่จะโหวตหรือไม่โหวต

อ่า คุณภูมิธรรมบอกนะขณะนี้ ยังไง
ถ้าในซี่ของรัฐบาลก่อนนะก็คือเกินสองร้อยห้าสิบเสียงของห้าร้อย

และมีเสียงอีกจำนวนหนึ่งของซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง

อยู่ที่ว่าในช่วงเวลานี้ก่อนจะถึงวันที่สิบหกสิงหา
จะได้โหวตนายกวันไหนอย่างไรเนี่ยต้องไปดูกันอีกทีนึงเนี่ย

ขอคุณภูมิธรรมอีกสักสองคำถามได้ไหมคะ ครับ
เรื่องแรกคุณภูมิธรรมกังวลไหมอะ

สวเขาคางแคลงใจเขาไม่ยกมือไม่เห็นชอบให้ทำยังไง
คุณภูมิธรรมบอกว่าอันนั้นเป็นเรื่องของคุณเศรษฐาให้คุณเศรษฐามาชี้แจงเอง

คุณภูมิธรรมยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะใช่ไหมว่าคุณทักษิณจะเดินทางกลับสิบสิงหาคมอะ

คุณภูมิธรรมบอกว่าไอ้การเลื่อนกำหนดการกลับบ้านของคุณทักษิณเนี่ย
มันก็ขึ้นอยู่กับคุณทักษิณและครอบครัว
ก็คงต้องเป็นเรื่องของท่านเศรษฐานะครับกับเอ่อเห็นเห็นว่าเกี่ยวกับบริษัทที่ท่านเกี่ยวข้องอยู่
ก็ได้ยินว่าก็มีการแถลงอะไรชัดเจนอยู่เหมือนกัน
ก็ปล่อยให้ให้ทางเป็นเรื่องที่คุณเศรษฐากับทางบริษัท
จะต้องไปชี้แจงและทำความเข้าใจนะครับ
สำหรับเราเห็นรายละเอียดต่างแล้วเราไม่คิดว่ามีปัญหาอะไร
เราคิดว่าก็เป็นไปตามกระบวนการทุกอย่างเนี่ยต้องตามกฎหมายที่กำหนด
ถ้ากฎหมายไม่มีปัญหาก็คือไม่มีปัญหาอะไรโอเคนะครับ
เรื่องการเดินทางกลับของคุณทักษิณนี่ก็ถือว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
เป็นเรื่องของครอบครัวแล้วก็ไม่เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองนะครับ
เราก็ดำเนินการของเราไปคุณทักษิณนะท่านนายกทักษิณกับครอบครัว
ตัดสินใจยังไงก็เป็นเรื่องของท่านอันนี้ก็ต้องรอให้ครอบครัวแถลงความชัดเจนให้มากขึ้น
แต่ว่าขณะนี้ก็เท่าที่ทราบก็คือเราก็รู้ว่ามีกำหนดการกลับ
เหมือนอย่างที่ท่านทุกคนรู้ครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
รู้เท่ากันค่ะ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสสพรรคเพื่อไทยก็บอกตรงกันนะคะว่า
รอฟังจากหัวหน้าพักเลขาธิการพักแล้วก็คุณภูมิธรรมที่เป็นคนบริหารจัดการ
ว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะมีหรือไม่มีสองลุงเนี่ยเดี๋ยวรอฟังให้ชัดเจนจากสามคนนั้นดีกว่า
แล้วก็ยอมรับว่าการเลื่อนโหวตนายกเนี่ยมันกระทบต่อไทม์ไลน์การจัดตั้งรัฐบาลจริงๆ
ซึ่งพักเพื่อไทยและพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลก็มองว่า
ประเทศชาติเนี่ยขาดรัฐบาลนานไม่ได้นะต้องจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็ว
ตามเสียงเรียกร้องของสภาอุตสาหกรรมหรือว่าหอการค้าแห่งประเทศไทย
เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ก็หวังตรงนี้ ว่าสวจะช่วยโหวตให้นะ ประเทศชาติ จะขาดรัฐบาลอยู่นานไม่ได้นะครับมันจะต้องมีการ จัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วโดยเฉพาะ เราจะเห็นว่าทางสภาอุตสาหกรรมเองทางหอการค้าเองก็ เรียกร้องให้รัฐบาล รีบจัดตั้งเพื่อจะทำให้มาแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ซึ่งตรงนั้น
ผมคิดว่า ข้อมูลตรงนี้ทางสวเองก็คงจะรับทราบตรงนี้นะครับ
ผมคิดว่า เราก็หวังว่าทางสวจะช่วยโหวตให้ครับ คุณสุริยะค่ะตอนนี้ยังโหวตนายกไม่ได้นี่ทำให้คุณทักษิณกลับมาประเทศไทยไม่ได้หรือเปล่าคะ
อันนี้ผมไม่ทราบครับ น่าจะเกี่ยวเนื่องกันไหมคะเพราะว่า มีคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเศรษฐาได้เป็นนายกอาจจะไม่ได้คุณทักษิณอาจจะไม่ได้กลับมาค่ะ อันนี้
คณะเจรจาที่ไปหาเสียงกับสว ให้กับทางเพื่อไทยเขา ค่ะ

แต่ความจริงก็ไปตั้งแต่ช่วงของก้าวไกลแล้วนั่นแหละ
ใช่ตั้งแต่ตอนที่ ก้าวไกล ยังเป็น แกนนำ ในการจัดตั้ง รัฐบาลอยู่อุตสาหกรรมเอง ทาง หอการค้าเองก็
ซึ่งคุณสุริยะก็หวังว่าสวจะยกมือให้
ก็ลดเงื่อนไขมาให้ตามใจสวขนาดนี้แล้วนะ
เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปแต่วันนี้เนี่ย